คุณผู้ชมอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ไปดูความทุกข์ของแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

แล้วเขาบอกสิ้นปีนี้จะให้ได้ ยี่สิบ ล้านฉบับ
แต่คนที่เขาจะต้องขายเป็นฉบับฉบับเป็นกระดาษอยู่เนี่ย

ปรากฏว่าไปจองคิวไอ้คนเก่าก็มาไอ้คนใหม่ก็มา

มันไม่ก่อกวน
ชุนละมุนกันทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะต่างฉันก็บอกว่าเธอแซง
เธอนั่นแหละแซงคิวนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจกับรอปภต้องมาห้ามบอกว่า

พ่อค้ารายย่อยเนี่ยไปรอกดจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ก็มีผู้ค้าหน้าใหม่จากต่างอำเภอ
เขาอ้างนะผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะ
เขาบอกว่านี่มีการแซงคิวกัน
จนเหตุการณ์เป็นไปอย่างในคลิปนะครับ
คือจำนวนผู้ค้าเพิ่มขึ้นแต่สลากจัดสรรนะคุณผู้ชม
มันไม่สอดคล้องกับจำนวนผู้ค้าแล้วตอนนี้
ล่าสุดชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยกว่า แปดร้อย คนครับ
เรียกร้องที่กองสลากเลยนะ
บอกชะลอได้ไหมล่ะสลากดิจิทัลเนี่ยนะ
แล้วก็เพิ่มสลากกระดาษก่อนได้ไหม
ให้เพียงพอกับผู้ค้าก่อน
แก่นำชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยเนี่ยนะครับ
จากเดิมที่มีการคือสลากเนี่ยมีขายทุกงวด
แต่สองงวดที่ผ่านมาไม่มั่นใจว่าจะได้รับสลาก
กว่า เจ็ดพัน รายนะแต่จนถึงขณะนี้
ผู้ค้าในระบบมี หนึ่งแสนแปดหมื่น รายเนี่ยนะครับ
แต่สลากจัดสรรให้แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ชุดเท่านั้น
ทำให้น่าจะมีผู้ไม่ได้รับเนี่ย หกหมื่น รายต่องวดหรือเปล่า ในขณะที่กองสลากเพิ่มจำนวนคนมาเกินจำนวนคนเกินจำนวนสลากมากเกินไปแล้วครับคืนสิทธิ์มาให้น้อยมากครับ ตอนนี้เราก็ยังดำเนินการวันนี้ยังรับเอกสารคนติดโควิดอยู่นะครับเรายังเรียกร้องกลุ่มเปราะบางกับกลุ่มที่ติดโควิดอยู่นะครับตรงนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้หยุดเรียกร้องครับ ถ้าเกิดเรียกร้อง
ไม่เป็นผลหรือไม่มีใครมาตอบรับเนี่ย พี่จะทำยังไงเอ่ย เราจะปักหลักค้างคืนที่นี่รอจนกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะมาคุยกัน กองสลากก็มาหารือนะครับกับผู้ค้าบอกว่าเดี๋ยว
จะเอาปัญหาไปกำหนดแนวทางการแก้ไข ยืนยันว่าจะวางแผนและรักษาสมดุลให้กับผู้ค้าได้รับสลากอย่างทั่วถึงครับ